เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปเที่ยวทะเลแต่ว่าไปแล้วคุณผู้ชมอย่าทำแบบนี้นะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถกระบะไปเที่ยวทะเลแถวภูเก็ต
จอดปุ๊บริมทะเลนะเข้าเกียร์เอ็นไว้จังหวะนั้นเพื่อนเรียก
ลงจากรถมาคุยกับเพื่อนแต่รถเนี่ยเข้าเกียร์เอ็นอยู่
ไหลลงทะเลแบบเนี้ยเฮ้ยหัวปักแบบเนี้ยเออ
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือทุกคนที่เล่นน้ำอยู่
ต้องมาช่วยกันลากขึ้นมา แล้วหุ้ยเล่หุ้ยหุ้ยเล่ โอ้โห แล้วได้เหรอ
มันน้ำหนักรถมันเป็นพันพันกิโล ไหลไปยังไง
เอาไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ
เนี่ยมาทั้งหาดใครเล่นน้ำอยู่มาช่วยดึงทั้งหาด
กิจกรรมใหม่ เออ เออกิจกรรมใหม่
ลงไปยังไงคือเป็นห่วงเพื่อนมากไปหน่อยเพื่อนเรียก
ลงจากรถรถเองก็ไม่ได้เข้าเกียร์พีหรือว่าเบรกมืออะไรไหลลงไปเลย
วิ่งตามก็ไม่ทันและลดลงไปแล้วต้องปรบมือให้กับทุกคนเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดยะนุ้ยนะฮะตะบนราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เป็นชายหาดท่องเที่ยวมีชื่อเสียงของภูเก็ตเขาแหละนะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากแหลมพรมเทพประมาณสักหนึ่งกิโลได้
ดันตกลงไปในน้ำ ไหลลงไปชาวบ้านก็ดึงขึ้นมา

ทางด้านของนายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตะวนราวัย
ก็รู้ข่าวใช่ไหมต้องช่วยเอารถตักมาช่วยกันตัก
แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้
เพราะว่าแรงคนอาจจะไม่พอต้องเอารถตักมาช่วยนะฮะ
บอกหน่อยละกันทะเบียนรถ
ขอไข่คอควายห้าหกหกเจ็ดภูเก็ต
เจ้าของรถก็เป็นช่างรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์ชื่อว่านายธนากรเอี่ยมประเสริฐนะฮะ
ไปถามว่าทำไมมันถึงไหลไปคุณธนากร
คุณธนากรบอกว่าก็ขับรถไปรับประทานอาหารที่หาดราวัย
จากนั้นขับรถไปเที่ยวต่อที่หาดยานุ้ย
ระหว่างที่กำลังจอดรถอยู่เนี่ยเปิดประตูลงมายืนอยู่ข้างรถ
ใส่เกียร์เอ็นอยู่นะฮะก็คือเกียร์ว่างเนอะมันก็ยังจอดอยู่
แต่ไม่ได้มีการดับเครื่องจังหวะนั้นบังเอิญเพื่อนเรียก
เดินไปทักเพื่อนไงมีคนเรียกธนากรเฮ้ยมานี่มานี่มานั่งคุยกันหน่อย
รถยังไม่ได้ดับเครื่องแล้วก็ยังเข้าเกเอ็นอยู่
สักพักนึงหันไปรถไหลลงมาแล้ว
รถไหลลงไปในชายหาดเล่นน้ำทะเลเรียบร้อย
จะวิ่งไปก็ไม่ทันแล้วนะฮะพยายามวิ่งตามแล้วแต่มันไม่ทันครับ
รถมันเป็นเนินพอดีเนอะมันเป็นชายหาดพอดีนะฮะ
ดึงกลับมาก็ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องให้ชาวบ้านเอ่ย
เจ้าหน้าที่เอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยไปช่วยกัน

อะก็ระวังกันด้วยแต่รถน่าจะพังอะ
เพราะว่าน้ำเข้าน้ำเข้า

แล้วก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสามัคคีคือพลัง
ถูกต้องแต่สติต้องมาก่อนนะ

เข้าเกียร์พาร์คไว้เรียบร้อยก่อน